เพราะว่าสื่อเจ๊สั่งลุยอย่างคุณบุ๋มปนัดดานะคะ
ออกมาพูดออกมาบอกเรื่องฟิสเน็ตไงที่มีเรื่องราว

ก็มันยังแบบคาราคาซังอะ

ทีนี้คนหลายคนอยากรู้เลยว่าคุณเจนนี่เนี่ย
จะพูดว่ายังไงบ้างนะคะ
ซึ่งดูเหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยพูดก็ข้อมูลไม่ตรงกัน

ซึ่งบอกเลยนะคะว่ายอมรับเลยแล้วว่าคุณเจนนี่ออกมาพูดแล้ว

แต่ว่าเธอก็ยื่นข้อเสนอนะคะให้ว่า
สามารถอยู่ต่อได้ถึง ห้า เดือนนะพี่ไม่ต้องรีบไป
แต่ขอให้ชำระค่าน้ำค่าไฟก่อน
ซึ่งเป็นจำนวนเงินเนี่ยจำนวนเงินค่อนข้างสูง
คือประเด็นเนี่ยถ้าจะให้ไปเร็วคุณบุ๋มบอกว่าไปได้

แต่ถ้าเกิดว่ารีบไล่รีบไปเนี่ย
คุณฟิตเน็ตหรือว่าสร้างอาคารบ้านเรือนมันต้องใช้เวลา

ไม่ใช่ว่าจะให้ไปคือไปเลยไม่ได้
แหมคุณค่ะก็ทำยังไงอะ
ก็ต้องกลัวธุรกิจมันหายไปใช่ป่ะ

แต่ทีนี้บอกเลยว่าคุณเจนี่แล้วก็บอกอีกเรื่องหนึ่งว่า
มันเลยจุดที่จะแถลงข่าวร่วมกันมาแล้ว
เออเอาไปฟังหน่อยค่ะ
มีข้อ เจ็ดจุดห้า ได้กล่าวไว้ว่า
ถ้าเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียชื่อเสียงเนี่ย
ก็ต้องรับผิดชอบอะค่ะมันก็มีอยู่ในสัญญาอยู่แล้ว
แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือหลังจากที่ต่างคนต่างแถลงข่าว
ก็คือตกลงกันที่ว่าเจนนี่ยอมที่จะจ่ายสามล้านบาท
เพื่อที่จะซื้อฝั่งสแมทคืนมา
แต่พอเราจะจ่ายสามล้านบาทเนี่ย
ฝั่งนู้นก็บอกว่าขออยู่ต่ออีกห้าเดือนโดยที่ไม่จ่ายค่าเช่าเลยอะค่ะ
ตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้คือฝั่งสแวร์เนี่ยไม่เคยจ่ายค่าเช่าเจนนี่เลยแม้แต่บาทเดียวอะค่ะ
รายละเอียดของของ สัญญาเลิกก็คือ อยู่ได้อีกหกถึง
ด้วยเรื่องของกฎหมายมันเป็นเรื่องของรายละเอียด
เข้าใจผิดกันได้ ถ้าจะให้แถลงจริงๆแถลงก็ขอบคุณอยากให้พี่เจนนี่ไปแถลงกับเขาด้วย จริงๆเจนนี่ว่ามันเลยจุดตรงนั้นมาแล้วอะค่ะ มัน
ตอนนี้ทุกอย่างที่ทำคือลายลักษณอักษรเท่านั้น
เจนนี่ไม่รู้จะคุยอะไรอะค่ะพี่

จริงตรงนี้เราได้เสนอไปแล้วนะคะ

แต่ขอแค่จ่ายค่าเช่าแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟเท่านั้นเอง
ทางเขาจะขอจากทางเขาจะขออยู่โดยที่ไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟ

ระยะเวลาห้าเดือนมันมีผลสำหรับตัวเจนนี่เองที่
ที่เจนนี่ต้องควักตังค์ตัวเองจ่ายให้เขาอะค่ะ